เอาละค่ะคุณผู้ชมเรามาติดตามอีกข่าวหนึ่งก่อนดีกว่า

สำหรับอาการป่วยของคุณกิติจัสกร
ที่รู้จักกันดีเป็นน้องชายของคุณดามดัสกรนะคะ

ที่เกิดเหตุการณ์ อุบัติเหตุตกคลอง
แล้วก็มีการรับบริจาคอะไรเข้ามาก็ว่ากันไป
แต่ว่าหลายคนมองว่าดามดัชกรเป็นพี่ชาย
โด่งดังมาตั้งนานแล้วทำไมถึงได้ทอดทิ้งน้องนะคะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณดามพระเด็จดัชกร

ออกมาเปิดใจถึงชีวิตตกอับของน้องชายนะคะ
วันนี้เจ้าตัวมาพร้อมด้วยกับคุณยุคขานน้องชายบุญธรรมค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่
ชี้แจงถึงกระแสที่สังคมมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่ตัวเขาเอง
เหลียวแลน้องชายที่กำลังตกที่นั่งลำบาก
นอนเจ็บป่วยอย่างอนาถาจนกระทั่งคุณบินบรรลือฤทธิ์

เขาบอกว่าที่ผ่านมาติดตามข่าวมาโดยตลอดค่ะ
แล้วก็ขอให้น้องชายเข้มแข็งเอาไว้
ยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยคิดจะทิ้งน้องชายอย่างแน่นอนนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้คุณดามเองก็ต้องเดินสายไปโชว์ตัว
ต่างจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
พี่น้องกันยังไงเราก็ต้องไปเยี่ยม
ยังไงเราก็ต้องไปดูแลกันแน่นอนอยู่แล้ว

ระหว่างวันที่พี่ไทยบรรลือฤทธิ์เข้าไป นะครับ
ผมกับทนายท่านหนึ่งก็จะทำงานร่วมกัน

ยืนยันมาว่าไม่ทอดทิ้งน้องแน่นอน
เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จเนี่ยตามไปดูแลน้อง

เป็นกำลังใจให้กับคุณกิติด้วยละกันนะคะ